คุณผู้ชมคะเราไปดูนะคะ เรื่องของการจัดงานของห้างร้านต่างๆที่มีการจัดงานในเรื่องของการท่องเที่ยว
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอขณะนี้เป็น อัตราแลกเปลี่ยนเรื่องของค่าเงิน นะคะ อืม ค่ะ
ตอนนี้หลายคนก็เล็งกันไว้เพราะว่าหลายคนเตรียมเดินทางด้วย
เอาล่ะเราไปดูกันค่ะอย่างที่บอกไว้ว่ามีการจัดกิจกรรมนะคะในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ

นิทัศกาลมหาสมบัติสองแผ่นดินของพระนางซูสีไทเฮา
นำมาจัดแสดงครั้งแรกในประเทศไทย
รวมทั้งพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกดำเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยหยกขาว
เทพเจ้ากวนอูหยกดำอายุกว่า ห้าร้อย ปี หยกชมพูรูปผักกาดที่หาดูได้ยาก
พระสังกระจายน้ำหนักกว่า สามร้อย กิโลกรัม
จริงแล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าของเราที่เราลูกค้าเป้าหมายของเราแล้วเนี่ย
เราเป็นในเรื่องของลูกค้าคนไทยอยู่แล้วนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามช่วงนี้เป็นช่วงตุดจีน
ซึ่งเราก็จะมีต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
ที่ชาวต่างชาติได้เข้ามาแล้วก็ดูว่าวัฒนธรรมจีน
ในประเทศไทยของเราเนี่ยมีอย่างไร
แล้วก็มีสิ่งที่สวยงามที่เขาน่าจะจดจำ
แล้วก็กลับมาเยี่ยมชมประเทศไทยได้อีกนะคะ
งานนี้ใช้งบประมาณกว่า ห้าสิบ ล้านบาท

เป็นการใช้งบร่วมกับแคมเปญตรุษจีนของ
ดึงดูดลูกค้าทั้งไทยและต่างประเทศ

จนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้